คุณผู้ชมคะพบดาราชายทัวร์ลงหนึ่งอัตรา
ใครคะพี่ นั่นก็คือคุณกันนภัทรนั่นเองค่ะ
ผมไม่ได้จีบครับแค่ร่วมงานแล้วก็ชื่นชอบเขา
เบลล่าน่ารักจริงเนี่ยคือชื่นชมหมดไม่ว่าจะเป็นพี่ปามี่นะคะ
โน้ตอุดมเองเนี่ยก็คือแบบมีลงลงรูปนะคะ
แต่ว่าพอลงรูปกับเบลล่ากลายเป็นประเด็นเลย
ยืนยันว่าไม่ได้จีบจริงนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบเลยเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับ
คือวอนไปเขาก็เขาก็ด่าอยู่ดีครับเราเข้าใจเราเข้าใจได้
ใช่ครับก็แซวได้ครับก็อย่าแรงมากแล้วกันอย่าแรงมากแล้วกัน
ผมโดนมาเยอะแล้วครับผมชินแล้วจนตอนนี้ผมไม่ได้อ่านอะไรแล้วนะครับ
ซึ่งแต่ว่าผมก็ขอโทษเบลล่าเข้าไปด้วยครับ
ว่าแบบขอโทษที่แบบร่างมาเป็นข่าวนะอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ได้ตั้งใจอยากให้เป็นคือเราแค่อยากลงรูปแล้วก็ประทับใจเฉย
ผมรู้สึกว่าเขาแบบติดดินมากอะครับเขาติดดินแล้วก็เป็นกันเองมาก
ก็เลยรู้สึกว่าเออประทับใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก
คือเขาไปร่วมคอนเสิร์ตนะคะเขาเรียกว่าโชว์หมู่
จ้า อืมที่มีศิลปินดาราต่างๆมากมายเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกไปนะคะก็ปลื้มพี่ปามี่ด้วยปลื้มพี่ โน้ตอุดมด้วยแต่มันมีอีกข่าวหนึ่งบอ กว่าพี่โน้ตจะเลิกทำโชว์แล้ว แล้วก็ตกตกใจนะคะเพราะว่าการถามพี่โน้ตนึกว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานอีกพี่โน้ตบอกว่าโชว์หมู่อะที่แบบรวมดาราหลายคนอาจจะไม่ได้โชว์แล้วนะคะแต่ว่าโชว์เดี่ยวไม่แน่ลองถามพี่โน้ตดูนะคะ ค่ะ ยังไง พี่ เฮ้ย จริงเปล่าเนี่ยเยอะๆ อืม

ผมไม่แน่ใจว่าเดี่ยวคือเดี่ยวคงจัดต่อไปอยู่แล้ว
แต่ว่าหมู่แกด้วยความที่มันต้องดูแลใจคนเยอะครับ
แล้วก็รู้เลยว่าทำไมแกถึงพูดว่าคงไม่จัดแล้วอะไรอย่างนี้
เพราะมันทำครั้งหนึ่งมันใช้พลังเยอะมากนะครับ
แกก็แบบไม่รู้นะช่วงนี้แกอาจจะแบบเพิ่งผ่าเข่ามาแล้วก็เหนื่อยหลายอย่าง
แต่ผมว่าพอ feedback มันดีอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะแกอาจจะเปลี่ยนใจได้ในอนาคตครับ แหมส่งกำลังใจให้พี่โน้ตนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะทัวร์อย่าไปลงกันเลยนะคะ ตอนนี้ เออคือแบบว่าเอาตรงๆด่าได้แต่อย่าแรงค่ะพี่ ใช่ผมสำนึกผิดแทบไม่ทันแล้วจ้า ค่ะเมื่อกี้แม้โหมีผู้ชมผู้ชายเขามา